ข้าว
อยากมีก็บอกนะ บอกแม่ช้างมานะ วันนี้

มากมายแต่ไม่มี นั่งร่ม
หลวงพ่อ ไม่นั่งร่มเหรอเสียงยังดีอยู่ไหมนางรำขอเสียงหน่อยเลยที่ถมทอง
เจ๊เอ๋

นะครับ

ย้อนยุค นะฮะ
นั้นนะ

อาจารย์สะเทือนครูดีศิลปันติน
เสียงยังดีอยู่ไหมนางรำขอเสียงหน่อยเลยพี่ถมทองเจ๊เอ ควบคุมโดยประสิทธิ์อูประสิทธิ์การช่าง

ดีแล้ว นะครับเราก็

ครับ
อ่า

ทุกอย่างสิ่งทุกอย่าง
ถูกเลขเยอะกว่าเขา

อาจารย์สะเทือนครูดีศิลปันติน

อาจารย์สะเทือนครูดีศิลปันติน